เจ้าของร้านอาหารที่นครนายก ลิงมานะครับ ครับ

กลัวว่าเดี๋ยวลิงเนี่ยมันมาจะทำให้ลูกค้าของเขาได้รับความเดือดร้อนรำคาญ
เนี่ยมันไปอยู่บนนี้ โอ้โหต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเลย

โอ้โหยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมไม่หนาวจ้ะไม่หนาวอาหารเพียบนะครับ
ไม่รู้ฮะมาจากไหนครับลิงตัวนี้ครับมันไต่ขึ้นไปนั่งอยู่บนนู้นบนหลังคานู่นนะ
คือพนักงานเนี่ยมันไล่ไล่มันฮะไล่ลิงไปนะครับ
ไล่ลิงขึ้นไปอยู่บนนู้นมันก็ไต่ไต่ขึ้นไป
คือคาดว่ามันน่าจะหิวแหละแต่ตอนนั้นเนี่ยลูกค้าเต็มร้านเลยฮะ
เต็มร้านอาหารเลยทางร้านก็เกรงว่าลูกค้าจะได้รับอันตรายนะครับ
ก็แจ้งกู้ภัยกับศูนย์อภิบาลสัตว์ป่าที่หนึ่งห้วยปลือนะครับ
มาช่วยจับลิงหน่อยเนี่ยฮะโอ้โหมันก็สนจริงนะดูดิดูดิเนี่ย
สนเหมือนลิงเป็นอย่างนี้มันเป็นลิงสมตัวใหญ่ครับ
แต่ไม่รู้เพศมันนะว่าตัวผู้ตัวเมีย
ลิงมันเห็นเจ้าหน้าที่อภิบาลสัตว์ป่าที่หนึ่งมาปั๊บมันไต่ไปตามสายไฟเลยหนีหนีหนี
แล้วไปเกาะอยู่ที่โครงเหล็กป้ายบริษัทประกันภัยอยู่สูงขึ้นไปอีกคราวนี้
ก็เลยต้องหยุดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจับไปจับไปมันอาจจะเกิดอันตรายได้
ก็ปล่อยให้อยู่บนป้ายไปเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปจับลิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะเอามันไปดูแลที่ศูนย์อภิบาลสัตว์ป่าที่หนึ่งห้วยปลือต่อไปครับ